ข่าวแรกของวันนี้ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ต้องการให้ข้าราชการระดับสี่เก้าคนหนึ่งเนี่ย

ปีนขึ้นไปร้องไห้ไปเหมือนจะกระโดดฆ่าตัวตายนะฮะเขาบอกว่าเขาต้องการจะ
ไม่ใช่หนีปัญหาแบบนี้นะครับ

เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเนี่ยต้องระดมกำลังกันไปที่ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ
ไปช่วยพูดคุยเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนหนึ่งปีนหน้าต่างของสำนักงานจัดหางานจังหวัด
ออกไปยืนเนี่ยฮะคุณผู้ชมที่ระเบียงชั้นสอง
ร้องไห้ตะโกนระบายปัญหาชีวิตต่างนานา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวจะฆ่าตัวตาย
คือคนก็กลัวว่าเธอเนี่ยจะกระโดดลงมาจริงนะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี

แล้วก็ตะโกนถึงข้าราชการสี่เก้าคนหนึ่ง
ทำไมหนีปัญหาไม่ไปยอมเคลียร์ให้จบ
หากไม่ยอมมาเคลียร์จะทำให้อายก็พูดแบบนี้ตลอดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมให้ได้สติแล้วก็สงบสติอารมณ์
แล้วก็กลับลงมาด้านล่างนะกลับมาเสร็จปุ๊บ
ก็รับปากจะประสานบุคคลที่ผู้หญิงคนนี้ต้องการจะให้เจอเนี่ย

สุดท้ายก็ยอมปีนกลับเข้าไปที่บริเวณด้านในของอาคาร
ตรวจสอบในตัวผู้หญิงคนนี้

เป็นสัญญายินยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูแล้วก็ยินยอมจ่าย
เรื่องของความผูกพันระหว่างที่คบกัน
มีเนื้อหาระบุว่าจะเรียกค่าเลี้ยงดูและค่าใช้จ่าย
จากราชการผู้ชายคนหนึ่ง
ไปเคลียร์ปัญหากันแต่ปรากฏว่า
ผู้หญิงก็เลยเครียดก็เลยปีนระเบียงประชด

ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคน

พอเลิกกันแล้วฝ่ายชายบอกว่าจะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้

ก็เลยเครียดก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมานะครับ